อีกหนึ่งประเด็นดราม่านะคะเป็นช่วงควันหลงฤดูการเกณฑ์ทหาร
สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มอ้นกรกฎหรือว่าอ้นเดอะสตาร์ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะหนุ่มอ้นเขาเคยออกมาสละสิทธิ์ผ่อนผันนะ
เพื่อจับใบดำใบแดงเลยแต่จนแล้วจนรอดค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่านุ่มอ้นนั้นมีโรคประจำตัว
นั่นก็คือโรคหอบหืดนั่นเองนะคะซึ่งก็ทำให้เจ้าตัวไม่สามารถที่จะทำหน้าที่รับใช้ชาติได้ค่ะ
ตั้งใจสละสิทธิ์ผ่อนผันเพื่อรอลุ้นจับใบดำใบแดง
แต่อ้นกรกฎหรืออ้นเดอะสตาร์เก้าก็รอดรับใช้ชาติ
เหตุเพราะนำหลักฐานมาแสดงว่าตัวเองป่วยเป็นโรคหอบหืด
งานนี้เลยเจอดราม่าไปเต็มๆว่าทั้งที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ทำไมไม่แสดงเอกสารตั้งแต่ปีแรกที่ถูกเรียก
และหากอยากรอลุ้นจับใบดำใบแดงเพื่อเข้ารับราชการทหารจริง
เหตุใดเตรียมใบรับรองแพทย์มาพร้อมสับ
ซึ่งกรณีนี้คล้ายกับกรณีของพระเอกชื่อดังณเดชน์คุกิมิยะนั่นเอง
โดยนักร้องหนุ่มชื่อดังวอนให้สังคมเข้าใจว่า
ตัวเองมีโรคประจำตัวมานานแล้ว
และแม้ไม่ได้ทำหน้าที่รั้วของชาติ
แต่ก็พร้อมให้ความร่วมมือหรือร่วมกิจกรรมด้านอื่นๆแทน
แต่เด็กแล้วครับคือโอ้ไม่ได้บอกให้ใครรู้อาการของผมเนี่ยก็มีมาตลอดนะครับแต่ไม่ได้แบบว่า มีแบบออกอาการให้เห็นมากคือคนที่รู้จริงเนี่ย
จะมีคุณพ่อคุณแม่นะครับที่รู้เรามีหลักฐานคือเราไปหาคุณหมอตลอด
นะครับก็ก็รู้สึกเสียใจนะครับที่เป็นลูกผู้ชายแล้วก็ไม่ได้รับใช้ชาติครับ ใช่ครับคือก็ไปไปยื่นนะครับแล้วก็มีมีการสื่อสาร